เป็นเหมือนกับคนที่สามารถรู้มองเห็นสิ่งที่เล่นลับ
หรือว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติที่พี่บอ
แต่วันแรกแล้วเพราะยังไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองเสียแล้วก็ไปยืนร้องไห้ที่หน้าบ้าน
เข้าบ้านไม่ได้พี่บอลก็เลยต้องบอกแม่นวลว่าถามว่าจะทำยังไง
แม่นวลก็เลยบอกว่าจุดทูบเจ็ดดอกแล้วต้องขออนุญาตให้พี่บอลเข้าบ้าน
ให้พี่เบิร์ตเนี่ยเข้าบ้านได้หลังจากนั้นเนี่ยแฟนของพี่เบิร์ตเนี่ย
แจ๋วก็ไปทำตามที่แม่นวลบอกก็สามารถเข้าไปได้
เสร็จปุ๊บก็ไปหาพี่บอลไปหาพี่บอลเสร็จก็ไปยืนอยู่หน้าบ้านพี่บอล
ล่าสุดวันที่พี่กระลอกมา ตั๊กบริบูรณ์ก็โดน ตั๊กบริบูรณ์ก็โดน
นะครับผมมามาถึงปุ๊บเปิดบ้านมาเป็นกลิ่นตัว
ก็ขับรถไปพอขับรถไปเสร็จปุ๊บ ล้อหลังด้านขวา มีเสียงกึกกึกกึกกึกเหมือนมีอะไรไปขัดอยู่ เท่านั้นเองพี่กระรอกก็บอกว่าเบิร์ดพากูกลับบ้านหน่อยอย่ามาแกล้งกันแบบนี้หลังจากพูดเสร็จปุ๊บเสียงก็หายไป อันนั้น คือล่าสุดที่พี่กระรอกเนี่ยได้เจอกับพี่โรเบิร์ตนี่ไงนะครับก็เป็นยังไงเป็นยังไง อืม อืมอะไรติดล้อหลังหรือเปล่า มีมีแบบว่าอะไรมันติดหรือว่าอะไรมันขัดอยู่หรือเปล่า ล่าสุดตลกไม่ออกครับตั๊กขนหัวลุกครับโรเบิร์ตมาหาถึงบ้านเฟี้ยวฟ้าวเผยเหตุไม่มางานศพ อืม
หลังจากที่พี่โรเบิร์ตสายควันป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดนะฮะรักษาจนหาย แต่มีอาการของวัณโรคในปอดซ้ำนะครับทำให้ติดเชื้อและเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดพี่บอลเชิญยิ้มได้เผยเรื่องราวขนลุกนะครับโดยบอกว่าเรื่องนี้เรื่องจริงเนี่ยตั๊กบริบูรณ์ก็เจอครับ
โทรมาหาผมทุกคนที่อยู่กันหมดเข้าบ้านมาหมาเห่า ได้กลิ่นพี่โรเบิร์ต อืม
เลยเปิดเฟสไทม์ตอนสี่ห้าทุ่มตั๊กเนี่ยก็รีบเดินขึ้นบันไดเคาะประตูเรียกภรรยา
ดังเลยจนเอลซี่เนี่ยถามว่าเฮ้ยยูเป็นอะไรตั๊กบอกพี่เบิร์ดมาผมกลัว
พี่เบิร์ดมาพี่กลัวด้านเฟี้ยวฟ้าวก็โพสต์ถึงพี่โรเบิร์ตโดยระบุว่า
หนูรักพี่นะคะพี่โรเบิร์ตพี่เป็นคนที่มอบรอยยิ้มให้กับทุกคนเนอะ
พี่บอลรักพี่มากและพี่ก็รักพี่บอลมากเช่นเดียวกัน
พี่น้องแต่ละคนของพี่โรเบิร์ตต่างช่วยด้วยความเต็มใจส่วนอิมอ่าอิมอิมเนี่ย
สัปดาห์นี้จะเดินทางไปปฏิบัติธรรมเพื่อส่งบุญให้กับพี่โรเบิร์ตในช่วง
ปลายพิธีงานเจ็ดวันของพี่นะครับตลอดถึงพ่อโสของน้องแตงโมด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันพี่บอลได้ออกมาไลฟ์สดบอกเล่าเรื่องราวต่างที่
ตอนหนึ่งนะพี่พี่บอลเผยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย
มีโชค หกหมื่นสี่พัน กว่าคนถ้าถูกถ้าพี่โรเบิร์ตให้โชค
ช่วยทำบุญให้ด้วยเอ่ยชื่อว่านายภัยทูลพุ่มรัฐ
ฝาบ้านของเขาคือเลขที่ ศูนย์แปด พศสองห้าศูนย์แปด ครับ
อืม ซึ่งเลขคือพี่บอลเขาไม่อยากใช้เรียกเขาว่าฝาโลงเพราะว่า
อยากให้เป็นฝาบ้านคือเรียกว่าบ้านที่พี่โรเบิร์ตนอนอยู่แหละ
แล้วซึ่งเลขที่อยู่บนฝามันตรงกับเลขที่ไม่ค่ะ
เลขของพี่เบิร์ดพอดีเลยอ๋อศูนย์แปดใช่เลขเกิดเนอะ
ปีเกิดนะครับผม นั่นแหละพี่พี่เบิร์ดพี่บอลก็เลยบอกว่า
ใครดูไลฟ์อยู่เนี่ยหกหมื่นสี่พันกว่าคนเนี่ยที่กำลังดูอยู่เนี่ย
ก็ถ้าเกิดใครมีโชคจากเลขที่เขาบอกเนี่ย
ก็ขอให้ไปทำบุญให้ด้วยละกันเอ่ยชื่อพี่เบิร์ตไปก็คือโอเค